มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่คู่กรณีจากที่ตัวเองเป็นผู้เสียหาย
โดนทำร้ายร่างกายสุดท้ายกลายเป็นผู้ต้องหาฐานฆ่าคนตาย
เพราะว่าไปไกล่เกลี่ยกันอีกฝ่ายหนึ่งที่โรงพักต้องการจะเรียกเงินเก้าล้านบาท
เป็นค่าชดเชยตอบแทนมาแต่อีกฝ่ายหนึ่งจ่ายไม่ได้
สิ่งที่เขาทำคือตัดสินใจเอาปืนรัวยิงไปแปดนัดอีกฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตคาที่
ทนายความของอีกฝ่ายหนึ่งก็โดนยิงไปบาดเจ็บสาหัส
ตัวเองก็โดนติดตามจับกลุ่มดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานตอนบ่ายครับในห้องสอบสวนของสนหลักสอง
คนที่โดนยิงเสียชีวิตคือนายคมสรรอินฤทธิ์นะฮะหรือว่าในม่อนอายุสามสิบสองปี
เขาเป็นเจ้าของอู่รถนะฮะถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอที่ลำตัวโดนห้านัดด้วยกันนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าตำรวจต่อหน้าภรรยาต่อหน้าลูกของผู้เสียชีวิตด้วย
และมีคนเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นทนายความที่มากับผู้เสียชีวิตคือนายอนุสรวิชาธรอายุสามสิบสามปี
โดนยิงที่หลังสามนัดอันนี้อาการสาหัสนั่งอยู่ในห้องสอบสวน
ผู้ก่อเหตุคือในพีมหรือว่าพีรสินกุลชุติสินอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นพ่อค้าขับรถส่งพริกนะฮะเป็นคู่กรณีกับผู้ตาย
หลังก่อเหตุก็วิ่งขึ้นรถกระบะนะฮะแล้วก็มีภรรยารวมทั้งทนายความก็
ออกไปจากสอนอไปพร้อมกันสามคนแต่ว่ากล้องวงจรปิดหน้าสอนอเขาจับภาพเอาไว้ได้เหมือนกัน
ต่อมาตำรวจตามไปจับกลุ่มในพีได้ขณะที่เดินอยู่หน้าบ้านในย่านบางขุนเทียน
แล้วก็นำตัวกลับมาที่กองบังคับการตำรวจนครบานเก้า
เพื่อสอบสวนมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
พีเนี่ยพอมาถึงนะฮะตำรวจก็สอบปากคำ
ระหว่างที่เอาตัวพีมาที่ห้องสืบสวนสอบสวน
ภรรยากับแม่ของผู้ตายเขาดักรออยู่สิฮะ
ด่าท้อหนักมากแล้วพยายามจะพุ่งเข้าไปหา

เพราะว่าภรรยาผู้ก่อเหตุบอกว่าในพีเนี่ย

อาจจะทำให้ก่อเหตุแบบนี้ขึ้นมา

ปกติต้องทำร้ายตัวเองเก็บตัวเงียบ

แต่ปมเหตุมันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายน

ไปมีเรื่องกับในพีผู้เสียหายบนท้องถนน

สนับมือต่อยที่จมูกต่อยที่หน้าต่อยที่ตา

แล้วเขามองไม่เห็นเหมือนเดิมแล้วอะครับ
ไก่เกลี่ยกันสองครั้งตกลงกันไม่ได้
ล่าสุดก็เลยนัดกันใหม่เมื่อวาน
พีมเรียกเงินในม่อนขอค่าเสียหายชดใช้เป็นเงินเก้าล้านบาท

ผมไม่สามารถจะหาเงินจำนวนนี้มาชดใช้ให้ได้

พีเขารู้สึกว่าเหมือนเขาแค้นใจ
ออกไปยืนสงบสติอารมณ์อยู่แป๊บหนึ่ง
แล้วก็เอาปืนหันมายิงใส่ในม่อนกับทนายความ
รัวไปแปดนัดครับจนม่อนเสียชีวิตทนายความก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ

ภรรยากับแม่ของผู้ตายก็เลยมีการเดินทางไป
ที่บริเวณสนหลักสองเป็นจุดที่ผู้เสียชีวิตโดนยิง

บอกเจ้าที่เจ้าทางเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านอะไรแบบนี้
เขาต้องเอาร่างของผู้ตายไปทำพิธีที่บ้านเกิดที่จังหวัดชนบุรี
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ

ตำรวจได้นำตัวในพีมือยิงไปฝากขังที่สารอาญาธนบุรีแล้วนะครับ
ขณะที่กำลังนำตัวในพีลงมาจากห้องคุมขังคุณผู้ชมนี่ภาพนี้
ทีมข่าวพยายามเข้าไปสอบถาม

ทางด้านของรองผู้บังคับการตำรวจนครบันเก้าครับท่านพันธุ์ตำรวจเอกทีมรชัยเด็ดขาด
ท่านก็บอกกับทีมข่าวของเรานะครับว่าเมื่อคืน
ผู้ต้องหาสารภาพว่าก่อเหตุ

ระหว่างที่ไปเจอกันในการไก่เกลียดกันครั้งสุดท้าย
เหมือนแบบอารมณ์มันขึ้นบันดาลโทษะ

นะฮะแล้วก่อนที่เขายิงเขาหันไปพูดคำนึงว่า

สำหรับในพีล่าสุดถูกตั้งไปสองข้อหาคือ
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะและฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ
ส่วนศพของในม่อนบ่ายวันนี้เดี๋ยวครอบครัวก็จะไปรับที่โรงพยาบาลสิริราช
แล้วก็นำไปประกอบพิธีที่บ้านเกิดที่
วัดบางเป้งอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
อย่างที่ผมบอกว่าถึงแม้คุณพีเขาโดนกระทำก่อนในการโดนต่อยหน้าจนตามองไม่เห็น
แต่สุดท้ายก็โดนข้อหาฆ่าคนตายนะครับ